มาดูเหตุการณ์ที่หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนะคะกลายเป็นเหยื่อค่ะคุณผู้ชมลักษณะพฤติกรรมพฤติการเนี่ยคล้ายๆเดิมเลยค่ะ
ผู้หญิงสร้างรูปโปรไฟล์ของตัวเองสวยงามค่ะ สวยแต่รูปแต่จูบไม่หอมนะคะ แอดไลน์มาขอเป็นเพื่อนนักธุรกิจชาวร้อยเอ็ดนะคะ ก็แอดไลน์มา ไม่หอมเลย
ครั้งอะค่ะแปดสิบ ครั้งเป็นเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาทอะค่ะ โดยเฉลี่ย
เขาบอกว่ามารู้ตัวอีกทีเอ้าเงินหายไปในบัญชีล้านกว่าบาทแล้วค่ะ
รู้ตัวช้าไปนะคะพี่แต่เอาล่ะเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ออกมาให้ข่าว
แล้วก็กลายเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับหนุ่มด้วย
แล้วก็อย่าไปดูแค่รูปโปรไฟล์ นะคะ หลง ไหล
อย่าไปหลงไหลแค่รูปโปรไฟล์กลายเป็นเหยื่อแบบนี้ค่ะ
คนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือคุณโชธอนันต์มหาวานิชธนันยูอายุ สามสิบเอ็ด ปี
คุณโชธอนันต์เนี่ยนะเป็นชาวอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจใจกันลุยส์ค่ะ
ที่สุดแล้ววันนี้ก็หอบหลักฐานการโอนเงินมาแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็ร้องเรียนกับสื่อมวลชนที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ
จากนั้นก็แนะนำตัวเองค่ะคือรูปโปรไฟล์เนี่ยอย่างเลิศเลยค่ะ

เขาบอกว่าเขาเป็นพนักงานฝ่ายสินเชื่อของธนาคารแห่งหนึ่ง

ทีนี้ถามว่าทำไมคุณโชธอนันต์ไปคุย
ทั้งว่าคุณโชธอนันต์ก็มีลูกมีเมียแล้วนะ

คุณโชธอนันต์ให้ข้อมูลบอกว่าจริงไม่ได้กะจะจีบหรอก
แต่เขาบอกว่าเขาเป็นพนักงานฝ่ายสินเชื่อ

ตัวเขาเองกำลังจะขยายกิจการพอดี

เออก็เลยเข้าทางเลยก็เลยกะว่าจะปรึกษาสาวเจ้าคนนี้ค่ะ
แต่สาวเจ้ากลายมาหลอกซะก่อนนะคะ
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย
เฟสมาขอยืมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ทำกระเป๋าสตางค์หายไม่มีเงินเติมน้ำมันกลับบ้าน
คุณโชคอนันต์เห็นว่าเป็นเพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เงินก็ไม่เยอะด้วยก็เลยโอนไปให้เข้าบัญชีนะคะ
จากนั้นก็ทักมายืมเงินเรื่อย
ตอนแรกหลักพันจนกระทั่งหลักหมื่น
เหมือนตามข่าวที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้
คุณโชคอนันต์บอกว่ารู้ตัวอีกทีมาดูบัญชีธนาคาร
โอนไปทั้งหมดกว่า แปดสิบ ครั้ง รวมแล้วเป็นเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะคะ
ยังไม่จบค่ะคุณโชคอนันต์เล่าต่อนะบอกว่า
ครั้งสุดท้ายสาวเจ้าคนดังกล่าวเนี่ยได้ขอยืมเงินบอกว่า
บ้านจะโดนยึดทีนี้แหละทำให้คุณโชคอนันต์เนี่ย
เขาก็เลยเอกใจต่อมเอ๊ะเริ่มทำงานว่าเอ๊ะพนักงานคนนี้
เป็นพนักงานสินเชื่อของธนาคาร
แล้วทำไมถึงปล่อยให้ธนาคารยึดบ้าน
ทีนี้คุณโชธอนันต์เขาก็เลยลงไปสืบข้อมูล
ผู้หญิงที่คุยด้วยเนี่ยรูปโปรไฟล์เนี่ยไม่ใช่รูปจริงนะคะ
ไม่ได้สวยงามอย่างที่รูปโปรไฟล์มันขึ้นมาแบบนี้
ทำให้รู้ตัวว่าตัวเองโดนหลอก
แล้วก็สุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ด
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดถามว่าทำไมมาร้องสื่อก็เพราะว่าตั้งแต่พฤษภาที่ไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ
คดีมันไม่คืบอะค่ะก็เลยร้องสื่อให้เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยเราไปสอบถามนะจริงแล้วเนี่ยยังมีเหยื่ออีกหลายคนนะครับ
เป็นผู้ชายหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อผู้หญิงคนดังกล่าว
ก็เลยตัดสินใจร้องเรียนกับสื่อมวลชนแล้วก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์
หวังจะให้กระตุ้นคดีด้วยว่าอยากให้คดีมีความคืบหน้านะคะ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะร้อยตำรวจเอกพิษณุจันทคัตรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองร้อย
เจ้าของคดีบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายจับหญิงคนดังกล่าว
ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นใคร
เพราะว่าตำรวจเขาไปจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ไปดูข้อมูลจากทะเบียนราชที่สุดแล้ว
ก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือนางสาววาสนาขอสงวนนามสกุล
อยู่ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะ
พอไปตรวจสอบวาสนาตอนนี้ก็หมดวาสนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะเตรียมที่จะถูกออกหมายจับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่าออกหมายเรียกไปแล้วสองรอบไม่มา
เท่ากับว่าเข้าข่ายพฤติการคือหลบหนี
ต่อไปตำรวจก็เตรียมที่จะออกหมายจับ
แล้วก็พอไปดูข้อมูลของวาสนาคนนี้เนี่ย
เคยโดนจับกุมคดีช่อโกงแล้วด้วยนะ
ช่อโกงนี่ก็คือมีลักษณะเป็นคนที่ชอบหลอกคนอื่นนั่นแหละ ค่ะ